ชาวราศีธนู ความรักมีแนวโน้มไปในทิศทางดีขึ้น แต่ต้องคอยเอาอกเอาใจกันให้มากอีกนิด
เพื่อรักที่สดชื่นสดใสคนมีครอบครัวให้ลดเวลาออกสังคมให้ความสำคัญ
กับครอบครัวให้มากขึ้น สุขภาพ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาล ทั้งไปเยี่ยมคนอื่นหรือล้มป่วยเสียเอง ควรดูแลอาการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่บุพการีเป็นพิเศษด้วย การเงิน โดดเด่นเรื่องผลประโยชน์โชคลาภ มีช่องทางได้มาเรื่อยๆ แต่ต้องใช้สติปัญญา ประสบการณ์ พลิกแพลงบ้าง นายหน้าตัวแทนธุรกิจเกี่ยวกับสื่อการศึกษา มีความก้าวหน้าที่น่าพึงพอใจ การงาน